ด้อมส้มอย่าโกรธผมนะเมื่อกี้ผมประชดเฉย

พิธาริมเจริญรัฐไปพิศนุโลกครับ
พาหมออ๋องไปด้วยหมออ๋องคือใคร
หมออ๋องคือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดา
สสพิศนุโลกเจ้าของพื้นที่นั่นแหละ
นะครับคือ หมออ๋องเนี่ย
ผู้ท้าชิง ประธานสภา

จุดแรกไปถึงครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
อำเภอพิสุนุโลกนะครับอำเภอเมืองพิสุนโลก
ปรากฏตัวเท่านั้นแหละด้อมส้มครับ
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะครับ
ทะเบียนรถมาทะเบียนรถมาเอาเอาไอ้แถบข่าวลงก่อนนี่
๕๑๒๐ครับ๕๑๒๐
คุณพิธาเข้าไปกราบสักการะพระพุทธชินราชในวิหารหลวง

โดยขอพรให้ชาวพิสุนโลกนะฮะ
นักข่าวถามขอให้เป็นนายกด้วยหรือเปล่า

ขอให้ลอตเตอรี่ออกสามเจ็ดหกนะครับ
ที่ซื้อพิสุนโลกออกก่อนค่อยมาว่ากัน
ออกมานะครับคนพิษโลกอาจจะร่ำจะรวย
แต่ถ้าสามเจ็ดหกออกในสภา พิธาได้เป็นนายกนะ อ่า ค่ะ

ไม่ต้องไปหาซื้อหาซื้อไม่ได้แล้วล่ะนะครับ
นี่แหละคือเคยประกาศไว้ว่า
นี่ฮะที่สมุทรสาครใช่ไหม
ก็บอกว่าจะมีเลขให้ลุ้นกัน
นายพิทายังบอกถึงตำแหน่งประธานสภา
ที่เสนอชื่อหมออ๋องไม่เกี่ยวกับการมาพิสุนุโลกหรอกนะ

จะจบลงด้วยดีและเชื่อใจพักเพื่อไทย

การเดินทางไปขอนแก่นวันนี้วันนี้คุณผู้ชม
วันนี้วันนี้เขาจะไปนะครับก็ไม่ได้เป็นการเล่นเกมมวลชนอะไร
แต่เป็นฉากทัศน์ที่วางไว้แล้วนะครับ
พยายามจะไปให้ครบทุกพื้นที่

ห้างเกือบแตกเหล่าด้อมส้มไปต้อนรับนะครับคุณผู้ชมครับ
แห่ขอบคุณประชาชนแห่รอบเมือง
ตรงไหนก็แน่นแม้กระทั่งนะครับเวทีประสัยที่ลานแอโรบิกครับ
ครับ เอาเรื่องประธานสภากันหน่อยค่ะสี่กรกฎาคมจะได้รู้
ที่ผ่านมาบอกว่าเพื่อไทยยอมถอยข่าวลือ

มาดูกันหน่อยเรื่องนี้ค่ะเริ่มจากทางฝั่งก้าวไกลก่อนละกัน
นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาก้าวไกลเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก้าวไกลรอนัดคุยกับทางเพื่อไทย
หาข้อยุติร่วมกันแล้วก็จะพยายามอย่างดีที่สุด

และกระแสข่าวที่บอกว่าเพื่อไทยยกตำแหน่งประธานสภา
ถ้าไม่ผ่านด่านสวเพื่อไทยจะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

ห้าบวกสองบวกสองนี่หมายถึงรองประธานทั้งสองคนนะ
แล้ว สิบสามบวกสอง ก็คือก้าวไกลมีเก้าอี้
รัฐมนตรีสิบสามกับประธานสภาแล้วก็นายก
เรื่องทั้งหมดเนี่ยรอหน่อยได้ไหม
วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจะประชุมกันสองพัก

คุณหมอชนน่านฝั่งเพื่อไทยบอกว่า

จริงเพิ่งคุยกับรองหัวหน้าพักเลขาพัก
แนวทางที่จะไปคุยกับก้าวไกล
ก็เดี๋ยวจะมีการขอมติพักวันที่สามกรกฎา
ก่อนจะไปโหวตประธานสภาวันที่สี่งงเหมือนกันนะ
ว่าข่าวออกมาจากแกนนำ
มันจะทำให้เพื่อไทยกลายเป็นจำเลยหรือเปล่า

ว่าเพื่อไทยไม่มีแผนสองแผนสามมีแค่แผนเดียวเลย

ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ

เปรียบเทียบให้เห็นความสำคัญของประชาชน
มอบอำนาจมาให้เหมือนประชาชนเป็นพ่อแม่พวกเรา

ขอโทษขออภัยด้วยถ้าเกิดสื่อสารไปทำให้คนไปตีความหรือว่าไขว้เขวนะคะ ทีนี้เรื่องนี้มีสสของเพื่อไทยหลายคนไม่สบายใจนะ อย่างคุณพิเชษฐ์คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายไงบอกว่าเอ่อ
คณะเจรจาเนี่ย จะต้องไปคุยตามมติ

ก็คือประธานสภาต้องเป็นของเพื่อไทย

คณะเจรจาเนี่ยเป็นแค่บุรุษปริศนีย์นะ

ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยมีมติยกให้ก้าวไกลจริงเนี่ย

ขอฟังคำชี้แจงจากคณะเจรจาก่อน

คุณชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊คค่ะบอกว่า

เดี๋ยวยอมเดี๋ยวไม่ยอมวันนี้พูดทุกอย่าง

ในวันโหวตประธานสภาเป็นการลงคะแนนลับ
คราวนี้แหละจะเห็นอิทธิฤทธิ์งูเห่า

แล้วจะรู้ว่าแผนสองของการให้ก้าวไกล
เป็นฝ่ายค้านเดินหน้ากันยังไง

ว่าพิธาไม่ผ่านด่านสวแน่
อันที่จริงในเมื่อพิธาไม่ผ่านสว

ให้เป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยทุกอย่างก็จบ

คล้ายกับบีบให้ก้าวไกลถอยมาเป็นฝ่ายค้าน
เพราะมีลุงไม่มีเราอันนี้เป็นแผนสาม

แผนลวงนี่ร้ายลึกจริง
โอ้โหนี่คุณชูวิทย์บอกอะไรนะ
คล้ายกับบีบให้พรรคก้าวไกลถอยไปเป็นฝ่ายค้าน
จะถอยหรือเปล่าไม่รู้แต่คนนี้ถอยแล้วนะ
คนนี้ถอยแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ถอยคือถอยห่างจากเรื่องการเมืองฮะ

เอกประยุทธ์บอกจะทำเฉพาะเรื่องงานของรัฐบาล

อย่าเอาเขาไปทำให้มันเกิดปัญหาความขัดแย้งอีก

จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ครับ ค่ะ
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยพูดถึงการโหวตเลือกประธานสภาว่า
ทางพักภูมิใจไทยเนี่ยก็คงไม่ได้เสนอชื่อใครเป็นประธานสภา
แต่ขอดูแคนดิเดตของแต่ละพักที่จะเสนอมา
จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะหารือกันภายในพักที่รัฐสภา

โดยต้องดูสถานการณ์ในวันนั้นว่าจะเป็นอย่างไรครับ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
นายชัยวุฒนาคมานุสรก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นนายปฏิพัฒน์จากก้าวไกลเป็นประธานสภานะ
ต้องลดบทบาทตัวตึงลง
ต้องมีวุฒิภาวะที่จะคุยต้องประสานกับทุกพักได้

แล้วก็ทางพักเองยังไม่ได้คุยกับพลเอกประวิทธิ

รอดูสถานการณ์ท่านยังไม่ได้เก็บของนะ
แต่ก็ต้องย้ายที่นะคะ